อันนี้เรามาให้ข้อมูลจะได้ไม่ต้องตื่นตระหนกกัน
ก่อนว่าโรคนี้ไม่ติดต่อคนสู่คน
แต่ติดต่อจากอะไรได้บ้างต้องเฝ้าระวังยังไงบ้างต้องฟังกันนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์ในอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เขาก็เร่งฉีดวัคซีนให้แก่สัตว์เช่นวัวแพะแล้วก็ควาย
กว่า สองพัน ตัวที่บ้านแม่โกนเกณฑ์ในตำบลมหาวันค่ะ
รวมถึงไปให้ความรู้ความเข้าใจ
ครอบคลุม แปด หมู่บ้านในตำบลมหาวันกับตำบลแม่กุด้วย
ที่ต้องทำแบบนี้เป็นเพราะว่ามีแพทย์โรงพยาบาลแม่สอด
ที่ไปสัมผัสและบริโภคเนื้อแพะที่นำเข้ามาจากฝั่งประเทศพม่า
รวมถึงได้มีการแจกจ่ายไปทั่วหมู่บ้านด้วยนะคะ
ส่งผลให้กรมปศุสัตว์ประกาศตรงนี้ให้เป็นพื้นที่
เฝ้าระวังโรคระบาดชั่วคราวและกำหนดมาตรการต่าง
โดยสั่งห้ามนำเข้าสัตว์เท้ากีบทุกชนิดจากชายแดนไทยพม่า
ทำให้บรรยากาศบริเวณตลาดชายแดนตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเงียบเหงาทีเดียวค่ะ
ทีนี้ไปดูข้อมูลสถิติการนำเข้าโคกระบือจากพม่าช่วง สี่ ปีที่ผ่านมานะคะ
ไทยเราเนี่ยนำเข้าโคกระบือกว่า สี่แสนตัว แพะและแกะอีกกว่า หนึ่งแสนตัว
เนื่องจากตลาดไทยเป็นจุดศูนย์กลางระบายโคกระบือไปยังประเทศมาเลเซีย ลาว เวียดนาม แล้วก็จีนค่ะ
นายแพทย์เจษฎาโชคดำรงสุขปลัดกระทรวงสาธารณสุขออกมาบอกนะคะว่า
การติดเชื้อแอนแทรกซ์เนี่ยเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ติดต่อได้ทั้งหมด สาม ทางด้วยกันค่ะ
หนึ่งก็คือการติดต่อทางผิวหนัง สอง ทางเดินหายใจและ สาม ทางเดินอาหารค่ะ
ซึ่งถ้าผ่านทางทางเดินอาหารเนี่ยถือว่าอันตรายที่สุดเพราะว่ามีโอกาสเสียชีวิตสูงถึงร้อยละ
แต่ว่าถ้าหากว่าไปเจอแพทย์แล้วก็รักษาด้วยยาปฏิชีวนะอย่างทันท่วงทีก็หายขาดได้
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าไม่อยากให้ทุกคนตื่นตระหนกแต่เพียงแค่เฝ้าระวังเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าไทยพบผู้ป่วยติดเชื้อแอนแทรกซ์ก็สิบเจ็ดปีที่แล้วนู่น
แล้วก็ไม่เจออีกเลยแล้วเราก็ไม่มีโรคระบาดนี้ในประเทศไทยด้วย
อย่างไรก็ตามคำเตือนค่ะคุณผู้ชม
อย่านำสัตว์ที่ป่วยหรือตายแล้วมาชำแหละจำหน่ายรับประทานหรือเอาไปให้สัตว์อื่นกินนะคะ
ทางที่ดีต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขค่ะ
และถ้าหากจำเป็นต้องสัมผัสสัตว์เหล่านั้น
กรุณาใส่ถุงมือหรือว่าถุงพลาสติก
รวมถึงล้างมือฟอกสบู่ทุกครั้งหลังสัมผัสซากสัตว์ด้วยค่ะ